ส่วนเรื่องนี้ค่ะสสก้าวไกลโตโต้ปิยรัตน์นะคะ
ออกมาแฉบอกว่ามีตลาดนัดแถวแถวบางนา
มันไม่ได้เป็นแค่ตลาดนัดธรรมดาเพราะมีบ่อนการพนันแฟ้งอยู่ในนั้นค่ะ
แล้วก็หลอกให้ชาวบ้านไปเล่นแล้วก็เสียเงินเป็นแสนแสน
แจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่เห็นมาแก้ปัญหาให้เลย
ก็เลยมีคลิปนี้ออกมาแฉค่ะ
ผมก็เสียแล้วไม่ไหว ไม่เอาเหรอเราคนเดียวนะ เดี๋ยวผมขอไป

นี่ค่ะนี่ตลาดนัดใช่หรือไม่ นี่ตลาดนัดใช่หรือไม่
เขาบอกว่าประชาชนในพื้นที่ร้องเรียนมาบอกว่าตลาดนัดมันแฝงไปด้วยบ่อนการพนันแบบนี้
ประชาชนเดือดร้อนแจ้งหลายหน่วยงานไม่เห็นมาแก้ปัญหาอะไรให้เลยนี่ค่ะก็เลยมีคลิป
วันสำคัญสำคัญนะคะเหมือนกับว่าโตโต้บอกว่าเคย
พูดแล้วเคยตั้งคำถามไปแล้วในสภาตั้งแต่ปลายเดือนกันยายน
เรื่องของการจัดตลาดนัดแต่มันไม่ใช่ตลาดนัดแบบปกติธรรมดา

หลอกล่อให้คนมาเล่นแล้วเสียเงินกันเยอะ

แจ้งหน่วยงานมาแล้วหลายหน่วยงานแจ้งที่ไหนบ้าง

สำนักงานเขตบางนาในฐานะเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น
ออกใบอนุญาตให้มีการตั้งตลาดนัด
ก็ทราบมาว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้ออกใบอนุญาตให้ด้วย
ก็มีการเปรียบเทียบปรับกันไปวันละห้าร้อย

แต่ถ้าเป็นบ่อนแอบแฝงเนี่ยวันหนึ่งเปิดบ่อนมันได้เงินเยอะไง
โดนปรับห้าร้อยเหมือนกับคุ้มหรือเปล่าก็เปิดไปเรื่อย
ไปแจ้งศูนย์นำรงธรรมก็เงียบไม่มีใครตอบกลับมา

เมื่อวานไปตั้งโต๊ะเลยหน้าตลาดประกาศเตือนประชาชนให้ระมัดระวัง
แล้วพาประชาชนที่เดือดร้อนไปแจ้งความด้วยค่ะ
ปล่อยให้มีพฤติกรรมอย่างนี้เนี่ยสสสกไม่รู้เรื่องเลย
แต่ประชาชนไปด่าสอสอแล้วว่าสอสอรู้เรื่องด้วย
โตโต้ไม่รู้เรื่อง แล้ว ไม่ต้องมายัดเงินผม
ผมรวยแล้วไม่ต้องมายัดเงินผมผมมีตังค์
ครับสวัสดีครับ อันนี้เป็นผู้เสียหาย
เสียเงินไปเมื่อไหร่ เมื่อวานสามแสนสองเหมือนผมโดนป้ายยา
นี่ค่ะสสโตโต้ปิยรัฐ
เมื่อกี้ไปถามคนบอกเมื่อวานเสียเงินเท่าไหร่บอก
แสนสองเลยใช่ไงบอกว่ามีคนมาร้องเรียนเยอะ

ฝั่งตรงข้ามนั่นคือตลาดนัดใช่ไหม
เลยตะโกนผ่านไมค์เตือนเลยค่ะ

ใช่ค่ะแต่คุณโตโต้บอกแบบนี้ค่ะ
สงสัยว่าเรื่องนี้ มีผู้ที่เกี่ยวข้องในลักษณะของคนที่มีอำนาจ
มีอิทธิพลมีสีอะไรหรือเปล่า

แล้วก็ตั้งคำถามถึงสำนักงานเขตบางนาว่า

ถ้าตลาดนัดแฝงการพนันแบบนี้ปล่อยไว้ได้ยังไง
ล่าสุดค่ะพลตำรวจโทอาชยนไกรทองโฆษก
สำนักงานตำรวจแห่งชาติพูดถึงเรื่องนี้แล้วนะคะ
บอกว่าตำรวจเปิดรับเรื่องร้องเรียนนะ
แจ้งมาที่ตำรวจก็ได้นะแจ้งมาได้ตลอดนะ
จะได้ไปพิสูจน์ทราบจับกลุ่มดำเนินคดีกันไป
ถ้ามีข้อมูลเนี่ยเดี๋ยวไปดำเนินการให้เลย
แต่เอ๊ะคุณโตโต้บอกว่าชาวบ้านในพื้นที่ไปแจ้งตำรวจแล้วอะค่ะ
คุณโตโต้บอกแจ้งสอนอบางนาแล้วเจ้าของพื้นที่
แต่โฆษกบอกแจ้งตำรวจมาสิถ้ามีเบาะแสเดี๋ยวไปจัดการให้
เราส่งคุณเคี่ยววิมลวันนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลยตลาดตรงนี้ค่ะ
ก็เหมือนเป็นตลาดจรเหมือนที่คุณโตโต้บอกนั่นแหละ
ก็เปิดแบบเดือนหนึ่งสิบวันอะไรแบบนี้นะคะ
ย้ายมาเปิดตอนสิบสามตุลาคม
ผู้ประกอบการบอกว่าอ๋อตรงนี้เหรอ
ก็จรแบบเป็นตลาดจรขยับไปเรื่อยตรงนี้เปิดมาสามวันแล้ว

โควิดนะแล้วเพิ่งมาเปิดเป็นพื้นที่ให้เช่าไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันจะไปเกี่ยวกับไอ้เรื่องของการแอบ
แฝงเปิดบ่อนหรือเปล่า
เป็นยังไงอะไรแต่พี่เห็นก็ พอทราบข่าวตั้งแต่ช่วงเช้าเลยใช่ไหมคะที่ว่าเป็นกระแสในเพจต่าง ครับ แล้วเคยไปเดินตลาดนั้นไหม ก็เคยไปแต่ว่าไม่ไม่ได้แบบเอ่อเราแค่ผ่านเฉยๆไม่ได้แบบเข้าไปอะไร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
ส่วนพ่อค้าแม่ค้าค่ะกำลังเก็บข้าวเก็บของกันอยู่นะคะ
คุณเขี้ยวนักข่าวของเราก็เลยไปถามก็เลยได้ข้อมูลมาว่า
เจ้าของตลาดแจ้งยุติสัญญา แล้วก็มีพวกเครื่องเล่นอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ
ผู้ประกอบการเครื่องเล่นสวนสนุกก็ต้องย้ายออก
พ่อค้าแม่ค้าบอกว่าไอ้ที่เช่าไปแล้วมันก็เดือดร้อนนะ
เหมือนกับมีผู้ประกอบการรายหนึ่งทำผิดสัญญาก็เลยทำให้ขัดทุน
ร้านค้าที่เป็นร้านอาหารตลาดยังอนุญาตให้เปิด
พ่อค้าแม่ค้าร้านอาหารบอกว่าถ้าเปิดแต่ร้านอาหารอย่างอื่นไม่มีเลย
เครื่องลงเครื่องเล่นอะไรไม่มีใครจะมากินอาหาร
ลูกค้าก็หายไปแต่ตลาดนี้เขาเปิดจนถึงยี่สิบสามตุลาคม
เจ้าของตลาดบอกว่าก็ได้รับเรื่องร้องเรียนมานั่นแหละ
ว่ามีผู้ประกอบการที่มาเช่าพื้นที่ในตลาดแอบเปิดบ่อนการพนัน
ก็มีหลักฐาน ก็ไปแจ้งความแล้วที่สนบางนา
แล้วก็ยกเลิกสัญญากับผู้ประกอบการรายนั้นไปแล้ว
ว่ามันละเมิดสัญญาที่ระบุเอาไว้
ทางเราก็ได้แจ้งความอะไรไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็ได้ทำหนังสือยกเลิกสัญญาเช่าเรียบร้อยทั้งหมดแล้วค่ะ
และทางผู้จัดงานก็ได้มาเซ็นรับทราบเรียบร้อยแล้วค่ะ
แบบนี้ครั้งต่อไปถ้าใครจะมาจ้างอะไรต่าง
ก็จะต้องดูละเอียดมากขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทางเราก็ยอมรับว่า
ก็ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เนื่องจากอ่าเขาก็
พอทางเราออฟฟิศกลับบ้านเนี่ยหกโมง
ทางเราก็ไม่ทราบแล้วว่ามีเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นค่ะ อืม

ผู้ประกอบการเช่าแล้วก็เนี่ยไปแอบเล่นการพนันกัน ครับ
ตลาดตรงนี้มันจะเป็นคล้ายเทศกาลอาหารนะคะ
คุณผู้ชมก็จะมีสวนสนุกสัญจรมีของกินของใช้มีคอนเสิร์ตอะไรแบบนี้นะคะ
ก็ตลาดตรงนี้เปิด สิบสามถึงยี่สิบสาม ตุลาคม แต่ตอนนี้มันก็เงียบเหงาแล้ว